บนเส้นทางท่องเที่ยวธรรมชาติ
ก็มีสถานที่ท่องเที่ยวสุดอันซีน

ไฮไลท์ก็อยู่ที่ความสวยงามของกองหิมะ
ทับถมกันสูงจนกลายเป็นกำแพงสองฝั่ง
ที่ก็จะเปิดให้เข้าชมเพียงปีละครั้งเท่านั้นนะครับ
ติดตามความสวยงามได้จากคุณขมลวันการีพัฒน์ครับ
เทือกเขาทัทยามาเรียงรายสลับซับซ้อน
คือเส้นทางสู่กำแพงหิมะขนาดมหึมา
ที่จะเปิดให้เข้าชมปีละครั้ง
เทือกเขาของที่นี่ครอบคลุมอนาเขตจังหวัดโทยาม่า
กับจังหวัดนากาโนซึ่งอยู่ทางภาคกลางของประเทศญี่ปุ่น
คล้ายคลึงกับเทือกเขาแอ้วในยุโรป
จึงได้รับการขนานนามว่าเจแปนแอล
ต้องโดยสารเคเบิ้ลคาร์ที่สถานีทาเทยามา
ไต่ระดับขึ้นเขาระยะทาง หนึ่งจุดสาม กิโลเมตร
ใช้เวลาเดินทางประมาณ เจ็ด นาทีค่ะ
จากนั้นเปลี่ยนมานั่งชัตเตอร์บัสชมวิวสองข้างทาง
เลาะตามไหล่เขาอีกประมาณหนึ่งชั่วโมง
ใครหลับพลาดนะคะเพราะวิวข้างทางสวยมาก
เห็นธรรมชาติล่มรื่นยิ่งสูงขึ้นก็จะเริ่มเห็น
ภูเขาระบายสีขาวไกลสุดลูกหูลูกตา
ทันทีที่รถบัตรจอดที่สถานีมุโรโด
ความสูง สองพันสี่ร้อยห้าสิบ เมตรจากระดับน้ำทะเล
ต้องร้องว้าว ตื่นตะลึงไปกับภาพที่ได้เห็นอยู่เบื้องหน้า
กองหิมะทับถมกันสูงจนกลายเป็นกำแพงสองฝั่ง
ตั้งตะงานทอดยาวตัดกับท้องฟ้าสดใส

เมื่อสักครู่นี้นะคะ ได้ชมวิวหิมะจากบนรถบัสว่าสวยแล้วค่ะ
แต่การได้มาสัมผัสกำแพงหิมะสีขาวอย่างใกล้ชิดแบบนี้

ในแต่ละปีนะคะ โดยเฉลี่ยแล้วกำแพงหิมะจะมีความสูงถึง สิบเจ็ด เมตร
แต่ก็มีบางปีที่หิมะตกหนัก ความสูงเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบห้า เมตรเลยล่ะค่ะ
เดี๋ยวต้องขอตัวไปสัมผัสความหนาวก่อนนะคะ
ขอลองจับกำแพงหิมะดูสักหน่อย
โอ้เย็นดีค่ะเหมือนน้ำแข็งใสเลย
นักท่องเที่ยวสามารถขีดเขียนข้อความเล่นลงบนกำแพงหิมะได้ด้วยนะคะ
ที่นี่จะเปิดให้เข้าชมตั้งแต่เดือนเมษายนถึงเดือนมิถุนายน
ซึ่งจะเป็นช่วงที่กำแพงหิมะมีขนาดใหญ่ที่สุด
หลังจากเดือนมิถุนายนเป็นต้นไป
กำแพงจะค่อยลดความสูงลงเรื่อย
เดินต่อไปอีกหน่อยจะเจอลานหิมะกว้าง
จุดชมวิว สามร้อยหกสิบ องศา
ให้นักท่องเที่ยวได้เดินย่ำหิมะนุ่มสุดฟิน
ไฮไลท์คือการนั่งรถบัสไฟฟ้าลอดอุโมง

สัมผัสความอลังการของเขื่อนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศญี่ปุ่น

น้ำสีเขียวมรกฏสวยค่ะ
ที่นี่ใช้ระยะเวลาในการก่อสร้างกว่า เจ็ด ปี
ซึมซับบรรยากาศรับลมเย็นสุดฟิน
ภารกิจพิชิตเส้นทางเจแปนแอล
ผจญภัยบนเทือกเขาทาเทยามา
ครั้งนี้ประทับใจไม่รู้ลืม
ให้สามคำสวยสุดยอด

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน